วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุอาทยากรรมก่อนกันแล้วกันนะครับ

ที่นครนายกเนี่ยมันมีคดีที่สืบเนื่องมาจากความหึงหวง

เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ครับที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบางอ้อ
ในพื้นที่หมู่แปดตะบนบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
มีเหตุยิงกันตายนะฮะโดยเป็นนุ่มที่ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ไปตามง้อขอคืนดีอดีตภรรยา ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาไปมีแฟนใหม่แล้ว
ก็ไปดักรอนะฮะอยู่ที่สาราริมทางตรงนี้
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าไปดักรออยู่หลายชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่พอเห็นอดีตภรรยาซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของแฟนใหม่มาก็ถีบรถเขาล้มเลย
แล้วก็ยิงจนอดีตภรรยาเสียชีวิต
ส่วนชายที่เป็นแฟนใหม่เนี่ยตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับเป็นตายเท่ากันนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนางมาลีรอดเสงี่ยมอายุสามสิบสี่ปี
ถูกปืนยิงเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายหนึ่งนัด เสียชีวิตคาที่เลยนะฮะ
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บสาหัสชื่อว่านายสมชาติชื่นชมอายุยี่สิบหกปี
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านขวาหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยฝังในอยู่นะครับ
ตอนนี้ยังอาการเป็นตายเท่ากันอาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านนา
ตอนที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์คาวาซากิสีส้มดำ
ล้มอยู่ข้างถนนหนึ่งคันนะครับเป็นรถของนายสมชาติที่บาดเจ็บสาหัส
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่านายสมชาติ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โยธาขององค์การบริหารส่วนตำบลบางอ้อ
ตอนนี้คบหาอยู่กับนางมาลีหญิงที่ถูกยิงเสียชีวิต

ขณะเกิดเหตุทั้งคู่ขี่จักรยานยนต์ออกจากอบตนะครับ
นางมาลีนั่งซ้อนท้ายนายสมชาติเป็นคนขี่
ขี่จักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่บริเวณหน้า อบตบางอ้อเนี่ยมีสาราพักริมทางอยู่นะครับ
มีผู้ชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์
อยู่ทางฝั่งซ้ายของอบตบางอ้อ
พอเห็นรถของนายสมชาติ ขี่ผ่านมานะฮะ
คือนายสมชาติเนี่ยเห็นแล้วพยายามจะเลี้ยวรถกลับแล้วนะครับ
คนร้ายรีบลุกออกมาจากรถแล้วพุ่งไปหารถจักรยานยนต์
วิ่งไปหานะครับแล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์ของนายสมชาติ
จนล้มนะฮะรถเนี่ยล้มไปอยู่ที่ป่าย่าข้างทาง
แล้วคนร้ายก็ใช้ปืนที่พกมาจ่อยิงที่ศีรษะของฝ่ายชาย
แล้วหันมายิงฝ่ายหญิงเข้าที่หน้าอกนะครับ
แล้วก็วิ่งกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
จอดอยู่ที่สาราริมทางขี่หลบหนีไปนะครับ
ขี่หลบหนีไปทางสี่แยกบางอ้อ ออกไปทางถนนรังสิตนครนายก
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุคือนายชะยทัศน์รอดเสงี่ยม
อายุสามสิบหกปีเป็นอดีตสามีของนางมาลีผู้ตาย
ชาวบ้านบอกว่าเห็นนายชะยทัศน์เนี่ยนะครับ
สวมหมวกกันน็อกสีดำสวมเสื้อดำนั่งคล่อมรถบิ๊กไบท์อยู่ที่สาราริมทาง
คล่อมเหมือนกับรอใครแบบนี้อยู่หลายชั่วโมงแล้วนะครับ
แต่ทีแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
น้องเห็นคนยิงเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน คนยิงเขาจอดรออยู่ตรงนี้ครับจอดรอตรงนี้เลยครับ
จอดตรงนี้น้องน้องมองเห็นเขานานยัง นานมากเลยครับจอดรอนานมากเลย อืม
ไงต่อครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงกรี๊ดหรืออะไรเนี่ยแหละผมก็ออกมาดูเขาก็จ่อยิงแล้วแล้วได้
ยินเสียงนัดหนึ่งออกมาดูนัดที่สองนัดที่สาม อืม คือเห็นเขาอยู่ตรงนี้แล้ว ใช่ครับ
แต่งชุดอะไร ใส่ชุดสีดำ แล้วแล้วมอไซค์อะมอไซค์ ใส่ชุดสีดำ แจ็คเก็ตดำกางเกงดำ มอสีดำมอไซค์สีดำ

เขาก็ขี่รถไปเลย รีบวิ่งขึ้นรถเลยครับรีบวิ่งขึ้นรถแล้วบิดขี่หนีไปเลย
มีชาวบ้านอีกคนนึงบอกว่าเห็นคนร้ายเนี่ย
จอดรถอยู่ที่สาราริมทางตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนบ่ายเนี่ยคันนี้ครับ แต่งกายมิดชิดเลยนะครับ
ทำทีเป็นยืนเช็ดรถจักรยานยนต์มั่งเดินเข้าไปนั่งในสารามั่ง
คล่อมรถจักรยานยนต์บ้าง ญาติของผู้บาดเจ็บนะครับ
บอกว่านายสมชาติไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีศัตรูมาก่อน
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่ามือปืนก็คงจะตั้งใจมาตามง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยา
อืมที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะฮะหน้าของคนร้ายนะครับ
นายชะยทัศน์รอดเสงี่ยมทีนี้พอมาดักรอเนี่ย
แล้วเห็นอดีตภรรยาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายสมชาติ
ที่เป็นแฟนใหม่มาซึ่งเขาก็เพิ่งคบกันได้ไม่กี่เดือน
อ่าแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แหละที่นครนายกก็คงจะ
โมโห คือหึงจนแบบ เลือดขึ้นหน้านะครับ
ถีบจักรยานยนต์เขาล้มลงแล้วก็เอาปืนที่พกมาด้วยเนี่ย
ยิงจนเสียชีวิตไปหนึ่งศพสาหัสอีกหนึ่งคนตอนนี้หนีอยู่นะครับ
ค่ะกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างต่างอยู่
คาดว่าคนร้ายจะขี่รถหลบหนีไป โอ้โห อ่า หลายเหตุการณ์นะคะ